พร้อมจะอี

ซึ่งไม่ได้มากันแค่ห้าคนแน่นอนค่ะ
มาพร้อมกับผู้กำกับด้วยค่ะ

เป็นผู้กำกับเรื่อง One Year สามร้อยหกสิบห้า วัน

ลูกก็เลยเหมือนคิดเงื่อนไขหนึ่งปีขึ้นมาว่า

แต่ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลิกกัน
แล้วทีนี้มันมีแบบวัยรุ่นมาอยู่ด้วยกันอะไร
มันก็เลยเกิดลูกสาวบ้านนี้กับลูกชายบ้านนู้น

ก็ทำให้ทั้งสองคนคิดหนักว่า

วันนี้พี่ก็เลยมีเกมมาให้อ่านกติกานิดนึง เบิกตัวกติกาค่ะผม อุ้ยอลังการงานสร้างมากเลยอะ แทมแทม ว้า กติกา เล่นใหญ่มาก

เพื่อตอบคำถามจากกระดาษที่ซ่อนอยู่ในด้านในลูกโป่ง
เล่นวนไปจนครบทั้งหมด หก ลูกนะคะ
ทุกคำถามต้องตอบตามความจริง
ถ้าตอบคำตอบใดไม่จริงให้ผู้กำกับตัดสินใจได้เลยครับผม มันต้องเป็นคำถามแบบ advance แน่เลยอะ เอาพี่แกเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อะใครเริ่มก่อน เอานะพี่เอาข้างบนแล้วกันนะ พี่เชอร์ค่ะ เฮ้ยอันเนี้ย ไม่มีคำถาม
ซีรีส์นี้จะรู้สึกยังไง เพราะอะไร
ถ้าตัวเชอเชอโอเค ก็เพราะว่าแม่เราตัดสินใจแล้วเราเคารพการตัดสินใจของผู้ใหญ่
ของเราทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องมาดูกันว่าเฮ้ยเราจะอยู่กันยังไง

ถ้าถามหนูตอนนี้ได้อยู่เท่านี้หนูยังไม่ยอมค่ะ

ทีนี้มาม่าป๊าป๊าอยากทำอะไรอยาก

ของหนูไม่โอเคค่ะ
คือแม่รักเราแค่คนเดียวก็พอเลย
ทำไมแค่หนูคนเดียวไม่พอหรออะไรอย่างเงี้ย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

ชอบตัวละครตัวไหนในซีรีส์นี้ที่สุดเพราะอะไร ห้ามตอบตัวละครที่ตัวเลยเองเล่น

ละครพลอยมันก็ดูแบบว่าง่ายๆสบายๆอะหนูก็แบบชอบคนอย่างพลอยอะ
แล้วก็เออก็แบบได้เล่นกับพี่มาร์กก็น่าจะแบบว่าเขิน เขิน ประเด็นหลักเลยประเด็นหลัก

ก็อยากเป็นแบบไพลินที่แบบว่า
แต่ว่าก็ลึกๆก็คือตอนแรกที่อ่านหมดเลยชอบตัวละครตะวัน
มันเหมือนแบบว่ามีความชัดเจนแบบว่าแล้วมีจุดพลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยชัดเจนก็ไปสุด
ก็หนูชอบไพลิน เหมือนคล้ายๆที่ปันพูดเลยคือเป็น character ที่ตลกดีอะ
รู้สึกว่าอยากเป็นคนซึนอะชอบเป็นคนซึนอยากเป็นแบบ
แต่ไม่ได้มาในวันนี้หนึ่งคน

ซีนหนึ่งที่เราถ่ายที่บ้าน
ซีนนั้นอะโอเค น้องได้หลับจริง

โชคดีว่าซีนถัดไปเนี่ยก็ยังเป็นซีนที่น้องต้องนอนอยู่
อยู่แค่ ไปนอนอยู่ ในในซีนนั้น นอกจากนอน
ของหนูน่าจะเป็นพี่ก้าวค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ก้าวเป็นคนนอกบทบ่อยมาก
แล้วคือแบบว่าบางทีอะเราแบบ
ซีเรียสอะแต่พี่ก้าวจะชอบนอกบทแล้วมาเล่นกับพวกหนูแล้วมันแบบจะหลุดขำบ่อย
อีกแล้วพวกหนูกำลังกำลังดึงหน้าตึงอยู่

ให้พี่เชอร์ส่งตัวแทนได้ไหมคะ ได้ค่ะเอาลูกไหนคะ
เอาสีชมพู สีชมพูไปนะ
คิดว่าตัวเองกับบทที่ได้รับมีความเหมือนและต่างกันยังไงบ้าง
Character ในจิบบี้เหมือนต่างกับตัวหนูยังไง เอาเหมือนก่อน
เหมือนก็คือเป็นคนรักเพื่อนเหมือนกัน แล้วก็ชอบเต้นเหมือนกันเลย
เป็นคนที่ให้เพื่อนเต็มร้อยแล้วก็ให้เรื่องเต้นเต็มร้อยยี่สิบเลยอะ
แต่ว่าที่ต่างก็คือตัวละครจิบบี้เนี่ยเป็นตัวละค
สวยใสๆที่แบบมองเห็นเหรียญแค่ด้านเดียว
พออีกด้านนึงคืออะไรวะไม่รู้เรื่องเลยอะไรแบบนี้ค่ะ

คะแต่ว่าหนูอะไม่ได้อย่างนั้น
คือหนูจะเป็นคนที่แบบอดทนไว้ก่อน

ไม่ได้แบบตรงขนาด baby อะไรขนาดนั้น
แล้วก็ไม่ได้แต่งตัวจัดจ้านแบบเบบี้ขนาดนั้น
ของหนูกับพลอยก็มีหลาย ๆ ส่วนที่เหมือน
แล้วก็น้อยๆส่วนที่ไม่เหมือน
ส่วนที่เหมือนก็คงจะเป็นนิสัย
หรือการแสดงออกอะไรต่างๆ ก็จะคล้ายๆกัน
ที่แบบว่าเราไม่ค่อยจะเล่าเรื่องของเรามากเท่าไหร่

ส่วนเรื่องที่ไม่เหมือน

จริงๆอะหนูมีเสื้อผ้าแบบที่พลอยใส่เต็มตู้เลยนะ

เฮ้ย จากซีรีส์เรื่องนี้
คิดว่าใครรับบทไกลตัวเองที่สุด

ไม่มีค่ะ เออคำตอบเราตรงกันเนอะ

คุยแค่กับคนบางคนเท่านั้น
เอ๊ะต้องไปรอดูนะคะว่าจะเป็นใคร

ให้เมาส์คนที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้และมาด้วยกันวันนี้หนึ่งคน

เมาพี่แคลร์ เข้ามาเข้ามาช็อก ของพี่แคร์เหรอ

คือแบบว่าเหมือนด้วยความที่เขาเป็นผู้กำกับใช่ไหมคะ
มันต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาต้องจริงจังรับผิดชอบ

แต่ว่าก็จะมีบางมุมที่พี่แคลร์แบบว่า

ช่วงนั้นเพราะว่ามันใกล้ๆจะมีเลี้ยงปิดกล้องแล้ว

หนูก็หนูถ่ายคลิปวิดีโอวันที่
ไม่ปิดกล้องด้วยแล้วหนู

เดี๋ยวเปิดให้ดูบนรถ หนู
พี่แคลร์จะชอบแบบว่า
อินมาก ๆ เวลาอยู่หน้ามอนิเตอร์

เราก็จะรีบไปดูอะไรพี่เคอะไรอะไรอะไรอ๋อ

ทำไมพี่ไม่รู้อะไรแบบนี้เลยอะ

สร้างภาพลักษณ์ผู้กำกับที่ดีแล้ว

ครบทุกคำถามแล้วหกคำถามนี้ค่ะ

หวังว่าทุกคนจะเป็นน้ำย่อยนิดๆหน่อยๆ

ยังไงก็หลังจากที่ดูกันแล้วนะคะ

ทำงาน มา เออตั้งใจ ทำงานมาแล้วก็ อยากมี feedback

ทั้ง relationship ระหว่างพ่อกับแม่

พ่อกับลูกคนใหม่แม่กับลูกคนเก่านู่นนี่นั่นโยงกันไปโยงกันมาเพื่อนในเพื่อนในเพื่อนในเพื่อนในเพื่อนอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย ถ้าพลาดไปตอนนึงก็อืมระวัง spoil นะคะ คนที่คิดว่าในตัวอย่างเรา spoil ทุกอย่างหมดแล้ว อยากบอกว่า
ไม่จริงค่ะ เหลือเยอะมากที่ต้องตามกันในเนื้อเรื่องนะคะ